นับจากนี้ไปเนี่ยคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าเราจะต้อง
รายงานข่าวประเภทนี้บ่อยขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าการเมืองเราจะเห็นการ

จะมีการเตรียมตัวเลือกตั้งในครั้งหน้า

คนร้ายเปิดฉากยิงถล่ม

แบ่งชุดการยิงเป็นสามชุดนะ
ครั้งแรกอะพี่น้ำแข็งหกนัดก่อน อ่าหกนัดก่อนยิง ปุ๊บโอ้โห นกบินหนีเลย อ่า ตับตับแรกหกนัด

หลังจากนั้นได้ยินเสียงเหมือนเสียงเครื่องยนต์รถ
ขานุการรัฐมนตรีช่วยคมนาคม

ก่อเหตุไว้ได้นี่หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรนครสวรรค์มาเลยครับมาตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุอยู่บนถนนทางหลวงสายเอเชียฝั่งขาล่องอำเภอพยุหคีรีครับ
เนื้อที่ของบ้านเนี่ยโอ้โหหกไร่นะรั้วรอบขอบชิดครับ
ด้านหลังและด้านข้างของบ้านเนี่ยติดกับเขาส่วนกำแพงหน้าบ้านและหน้าต่างก็มีร่องรอยกระสุนปืนหลายนัด
นี่ตำรวจก็เดินดูดูสภาพบ้านหน่อย ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเจอวิถีกระสุนมาจากบนเขาที่เป็นป่าทึบ
สันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะซุ่มอยู่ตรงนั้นและยิงเข้ามา
แล้วตรงนั้นเนี่ยมันอยู่หลังบ้านของนายทรงศักดิ์ครับคาดว่าคนก่อเหตุก็อยู่แถวนั้นแหละ
นายทรงศักดิ์ให้ข้อมูลว่าในคืนเกิดเหตุเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านนะ
แต่มีคนดูแลพักอยู่ครับ แต่โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บเลย
ปมเหตุ พี่ทรงศักดิ์คิดว่ายังไงเนี่ยพี่ทรงศักดิ์
เขาเชื่อว่าเป็นการยิงข่มขู่เฉยครับไม่ได้หวังจะเอาชีวิตหรือหวังให้คนบาดเจ็บ
แต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นความขัดแย้งส่วนตัวของพี่เขาหรือจะเป็นเรื่องการเมือง
เพราะอะไร ย้อนไปคุณผู้ชมฮะ
กี่ปีล่ะเก้าปีที่แล้วครับปีห้าหกเนี่ย
เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง

อาวุธสงครามนะตอนนั้นบ้านเขาเสียหายมาแล้วครับ
สำหรับนายทรงศักดิ์เนี่ยหรือว่าชาวนครสวรรค์เขารู้จักกันดี
ในนามสจแปะยิ้มเป็นคนดังของจังหวัดเลย
เพราะเป็นเจ้าของท่าข้าวแล้วก็โกดังข้าวขนาดใหญ่หลายแห่ง
อดีตท่านเคยเป็นสจนครสวรรค์ครับ
แล้วก็เคยเป็นอดีตผู้สมัครสอสอเขตสองนครสวรรค์ของพักภูมิใจไทย
แต่รอบนั้นพี่ทรงศักดิ์แกสอบตก

แต่ว่ารัฐมนตรีคมนาคมครับ
นายศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยเคยแต่งตั้งให้นายทรงศักดิ์เนี่ยเป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โอ้โห
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าเจ้าตัวเนี่ย

ลงสสนครสวรรค์ในครั้งหน้าก็คือปีหน้า
เป็นเรื่องการข่มขู่เรื่องของการย้ายพักหรือไม่อย่างไรนะ
นี่ถือว่าได้รับการไว้วางใจมาก

คงจะเป็นฐานเสียงสำคัญคุณผู้ชมผมลองให้สังเกตนะ
เรื่องการเมืองนะตอนนี้นะเรื่องการเมืองตอนนี้นะ
คือพวกหัวหน้าพักพวกแกนนำพักพวกอะไรพวกนี้
นี่นี่ประชุมเอเป็กเสร็จเรียบร้อยนะ เออ
จะเริ่มออกต่างจังหวัดแล้ว วันศุกร์ไปดูได้เลยสนามบิน ค่ะ
ออกต่างจังหวัดแล้วไปทำอะไรเขาเรียกไปตรวจแถวครับ อืม
ไปตรวจแถวดูซิว่าแถวยังเรียบร้อยไหม แถวยังเรียบร้อยไหม
มีใครแตกแถวหรือเปล่า มีใครจะย้ายพรรคไหม อืม
กำลังจัดแต่งลำดับรายชื่อกันอยู่ว่าจะส่งเป็นว่าที่ผู้สมัคร อ่า อืม
ผมให้ให้ดูว่าบรรยากาศการเมืองมันจะเป็นอย่างนี้ไป
เป็นอย่างนี้ไปเป็นอย่างนี้ไปนะฮะช่วงนี้เขาเรียกช่วงตรวจแถว
แต่แบบนี้การเมืองไม่สร้างสรรค์ไม่สร้างสรรค์ถ้ามันเกี่ยวกับการเมืองจริงจริง